คุณผู้ชมค่ะคุณพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
ตั้งแต่ตอนที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเลยนะคะ
แต่ว่าก็ไปกิจกรรมซะหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ก็ไปที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปงานปฐมนิเทศ
แล้วก็ลุกขึ้นมาแจวมีแรงแจวแต่ว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
หลังจากไปปฐมนิเทศไปดูคอนเสิร์ตค่ะ
ไปดูคอนเสิร์ตกับลูกสาวน้องพี่พิมค็อกเทลคลาสสิกเมื่อคืนนี้
อันนั้นตอนแจวเห็นไหมแจวก็ยังดูมีแรง
พบเพื่อนใหม่ที่มธโอ้แจวใหญ่
ข่าวตามไปสัมภาษณ์ถึงนั่นเลยนะแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
ศิษย์เก่ามธไงเขาแจวจังหวะได้เลย

เสิร์ตแล้วก็เต้นด้วยนะลุกขึ้นมาเสิร์งเบา
เซิ้งเบาเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ
ใจฉันความทุ่มเทขนาดไหนแค่เหงื่อฉันยินดีเสียไปน้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรด
ความรักของฉันนั้นมันอยู่เหนือกว่าศรัทธา
ไม่อ่อนล้าแม้กาลเวลาไม่อาจทำให้วัน
ไม่เคยไม่รอใครไม่เคยรักหาแม้นานใด
ฉันรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้
เพลงไม่เป็นรองของวงค็อกเทลค่ะ
ก็เหมือนกับว่าไม่แน่ใจกลายเป็นเพลงประจำตัวของคุณพิธาไปแล้วหรือเปล่านะคะ
นี่คือบรรยากาศคอนเสิร์ต ค็อกเทลคลาสสิก A Symphony Orchestra
จัดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
คุณพิธาใส่สูตรสีขาวจูงมือลูกสาวคือน้องพี่พิมไปดูคอนเสิร์ต
ไปให้กำลังใจคุณโอมค็อกเทลและเพื่อนร่วมวงในการจัดคอนเสิร์ตฉลอง ยี่สิบ ปีวงค็อกเทล
เลยเห็นเป็นคุณพิธา คุณพิธาก็ทำมือรูปหัวใจตอบกลับไป
คุณพิธาลุกขึ้นมาเต้น แต่ทำไมเราบอกว่าเซิง โอ้โห
หรือว่าด้วยท่าเต้นให้เรียกว่าเสิร์งดีกว่า
นี่เหมือนดูท่านะพี่มิ้วคุณผู้ชมมีเอามือขึ้นมาแบบเซิร์งเออเอออย่างนี้

แต่คุณพิทาชอบเต้นประมาณอย่างนี้เนาะใช่ไหมใช่ไหม
ใช้จังหวะแขนใช้จังหวะมือฮะ
ทุกคนก็ลุกขึ้นมาเต้นกันด้วยนะคะคุณพิทาก็เลยเต้นทำท่านี่ไง

อาจจะเพิ่งฟื้นไข้แต่ว่าคนข้างหน้านี่ก็เซิงไม่เบาเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีข้อความว่าไม่เป็นรอง
คือชื่อเพลงคนก็ไปตีความทางการเมืองไปอีกเนอะคิง
ใช่ครับทั้งชื่อเพลงทั้งเนื้อเพลง
หลายคนก็บอกว่าไม่ว่ายังไงคุณคือนายกของผมคุณไม่เป็นที่สองรองใครอะไรแบบนี้
กับความพยายามความทุ่มเทต่างเหมือนส่วนหนึ่งของเนื้อเพลงนะฮะ
แต่จริงเนื้อเพลงก็จะเป็นพูดเรื่องราวเกี่ยวกับความพยายามของคนคนหนึ่งที่ทุ่มเทเพื่อความรัก
เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และเสียสละแต่ว่าก็อาจจะเข้ากับบริบทการเมืองในช่วงนี้ ค่ะ
จากเรื่องราวของดนตรีมีทั้งหมดซึ้ง